ทีนี้ไปดูกันเขามีผลสำรวจเรื่องของพฤติกรรมแล้วก็การใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงเนี่ยค่ะ
เขาบอกคนส่วนใหญ่ หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าปีนี้จะออกไปลอยกระทงนะคะ

ส่วนอีก ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่แน่ใจ
แล้วก็อีก เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่ไปลอยกระทง
ทีนี้เหตุผลในการไปลอยกระทงก่อน
บอกว่าต้องการไปขอพรนะคะ
ส่วนลองลงมา ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต้องการคลายความเครียด

ส่วนเหตุผลของคนที่ตอบว่าไม่ไปลอยกระทงส่วนใหญ่บอก ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
กังวลว่าจะเกิดเหตุไม่คาดคิด
ตอนนี้รถเมย์ว่าข้อนี้หลายคนรู้สึกแบบนั้นเนาะ ใช่
รองลงมาอีก ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย
แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มองว่าเศรษฐกิจไม่ดี
โดยคนส่วนใหญ่ เก้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จะไม่ออกนอกจังหวัด

ทีนี้เขาคาดการณ์กันไว้นะคะ
กรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้า

รอยกระทงปีนี้จะคึกคักมากกว่าปีก่อน
แล้วจะมีเม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจ
หมื่นล้านบาท โอ้โหเขาว่ากันว่า

แล้วบอกว่ามันเป็นมูลค่าการใช้จ่ายที่ไปแตะ
หมื่นล้านเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบแปดปี
เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ค่ะ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้น
รวมถึงมีการจัดกิจกรรมต่างมากมาย
ทีนี้แต่ก็ยังมีคนที่เขาก็ระวังเรื่องของการใช้จ่าย
เพราะว่าสินค้ามันแพงด้วย ถูกต้อง

เพราะในช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่ได้มีการจัดเทศกาลอะไรแบบจริงจังไงค่ะ
แล้วเหมือนแบบกลับมาได้จัดงานเฉลิมฉลองกัน
ใช่ทีนี้อันหนึ่งเลยที่แบบเทศกาลนี้ทุกคนจะไปก็คือยี่เป็งที่เชียงใหม่

เพราะปกติเขาจะมีปล่อยโคมปล่อยอะไรใช่ไหมคะ

แล้วก็มีการยกเลิกเที่ยวบินกันเยอะ
ทีนี้ค่ะผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการท่ากัศยานเชียงใหม่
ท่านก็มีการออกมาบอกนะคะบอกว่าในช่วงเทศกาลยี่เป็งเนี่ย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
มีเที่ยวบินที่ยกเลิกแล้วก็เปลี่ยนแปลงเวลาการบินรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเที่ยวบินค่ะ ครับ
ถ้าคิดเป็นร้อยละก็คือ สี่สิบเจ็ด ของเที่ยวบินที่มีการบินทั้งหมดในช่วง เวลาดังกล่าว อืมฮะ
โดยมีรายละเอียดแบบนี้ค่ะเที่ยวบินที่ยกเลิกจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งเที่ยวบิน
แบ่งเป็นเที่ยวบินในประเทศเจ็ดสิบเจ็ดเที่ยวบินนะคะ
แล้วก็เที่ยวบินระหว่างประเทศอีกยี่สิบสี่เที่ยวบิน
ส่วนเที่ยวบินที่มีการเปลี่ยนแปลงเวลาทำการบินจำนวนทั้งหมดก็คือ ห้าสิบเก้า เที่ยวบิน
เป็นเที่ยวบินภายในประเทศ ห้าสิบเอ็ด เที่ยวบิน และเที่ยวบินระหว่างประเทศ แปด เที่ยวบินค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินเนี่ยคาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการให้บริการประชาชนนะคะ
เนื่องจากว่าสายการบินเนี่ยเขามีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยทราบล่วงหน้าก่อนจะได้วางแผนการเดินทางได้ถูก
แล้วก็เช็คเที่ยวบินนอกจากนั้นคือใครที่จะมีการเดินทางเผื่อเวลาในการเดินทางไปที่สนามบินมากกว่าปกติด้วย
เนื่องจากว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยโอ้โหผู้โดยสารจะคับข้าง

เพราะฉะนั้นก็เที่ยวลอยกระทงให้มีความสุข